เตลูไม่เข้าใครออกใคร

เขาก็ยืนมายืนมาชะโงกมองตรงป้ายรถเมย์
น่าจะมองรถสายคันที่เขารอ

แต่ไอ้ที่เขาไปนั่งแล้วที่คุณรู้สึกว่าคุณคุณตกใจ
เขาไปนั่งทับที่ผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่
คือผู้ชายคนผู้ชายจรจัดนั่งอยู่

แล้วผู้ชายคนนี้ที่แต่งชุดออฟฟิศไป นั่งทับไปนั่งทับ
ใช่นั่งทับแล้วเวลาเขาขยับเนี่ย
คุณยังเห็นเป็นภาพที่มันซ้อนกันอยู่
ก็คือไปนั่งทับวิญญาณเขาน่ะ
ใช่ นั่งคือซ้อนกันอยู่อย่างนี้เลยอะ

ขนหัวลุกอะ มันเป็นยังไง
มันเหมือนแบบมันหนาวไปทั้งหัวคุณหนุ่ม
แล้วมือคุณอะเย็นหมดเลยนะคุณมดดำ
มือเย็นหมดเลยแล้วน้ำตาไหล ไหลออกมาเลย

เพื่อนก็เฮ้ยคุณเป็นไรแกเป็นไรแกเป็นไรแบบ
คือเรารู้หมดว่าเพื่อนพูดอะไร

เพียงแต่ว่าเราเหมือน ปากเรามันแข็งอะมัน อธิบาย

แล้วสักพักนึงเขาก็บอกว่าคุณเป็นลมหรือเปล่า

ว่าใครทำอะไรเขาเอายาดมเอาอันนั้นเอาอันนี้มาให้ดมมาอะไรเนี่ย
คือแบบแสบไปหมดเลยทั้งหน้าเนี่ย
คือตรงนั้นน่ะคือป้ายรถเมย์ตรงนั้นแหละ

ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง

ลักษณะยังไงไหนหนูลองพูดซิ

แล้วเขาก็ไปเอาคนแก่คนหนึ่งมา

เด็กคนนี้มันเห็นลูกแก

ลูกเขาเนี่ย ไม่ใช่คนจรจัด
คนที่เขาอะไรนะติดสุราเรื้อรังเป็นพิษสุราเรื้อรัง แล้วก็พอดื่มเมาแล้วก็จะไม่ค่อยกลับไปนอนบ้านจะชอบมานั่งตรงป้ายรถเมล์ตรงเนี้ย อืม

นั่งมอง จะนั่งมองแล้วขอตังค์
น่าจะ โดนวัยรุ่น

ใช่เขาตายอยู่ตรงนั้น อ๋อตายอยู่ตรงป้ายรถเมย์นั้นเลย

แต่ที่แน่นะครับมีเหตุการณ์
ร้ายแรงเนี่ยเกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของคุณ

โลกหลังความตายเนี่ย

ส้มก็จะเป็นเพื่อนในกลุ่ม
ที่สนิทมากถึงมากที่สุดอะ

แล้วทีนี้ส้มด้วยความที่

สวยก็เลยมีเอ่อ

ที่เขาคบหากันเขาก็ยังอยู่ในเมืองไทย

ห่วงใกล้เจ็ดแปดเดือนที่จะถึงเนี่ย
เขาจะต้องกลับไปที่แท่นขุดเจาะแล้ว

ใช่แต่งงานญาติทางทางผู้หญิงก็โอเค
แต่ทางผู้ชายเนี่ยคือเหมือนเขาไม่เห็นด้วย
เพราะว่าแม่ของสามีเนี่ย

แฟนเขาก็ไปทำงานที่แท่นขุดเจาะ อืม

จนกระทั่งวันหนึ่งคุณกลับบ้านแล้วส้มเขาก็กลับคอนโด
ปรากฏว่าทางเข้าคอนโดเขาเนี่ยมันมืด

จะกระชากกระเป๋าแล้วทีนี้เหมือนส้มยื้อ

ก็มีคนเข้ามาช่วยพอดี

แต่พลเมืองดีคนนี้ชอบส้ม

ปัญหาแล้วว่า แม่เขายิ่ง

คุณไปนัดเจอกันหรือเปล่าแล้วไปประสบ
เหตุด้วยกันหรือเปล่าแล้วมาบอกว่าเป็นพลเมืองดี
แต่พอส้มออกจากโรงพยาบาล

ใช่คนที่ทำงานอยู่แท่นขุดเจาะ

เดี๋ยวหนูเข้าไปเก็บของในคอนโดพี่นะ
รถเงินสดหนูเอาไป

พอผ่านไปอีกส้มก็ถามอีก

เขาก็บอกว่าไม่ต้องรู้หรอกว่าผิดอะไร

หลังจากนั้นประมาณสองสามวันเพื่อนก็ทำใจละ
บอกไปเก็บของ ไปเก็บของที่คอนโด

พอถึงหน้าคอนโด เราก็จอด ให้เพื่อนลง

จอดเสร็จปุ๊บคุณก็เดินมาที่ลิฟต์

ใช่เนี่ยเพื่อนเรา แบบ
ตอนนั้นได้ยืนสั่นเลย กางเกงอะไรที่เขาใส่

สีส้มกับเป็นเสื้อยืดสีขาว

ทำได้ยังไง ก็ถามว่าพี่ไปรู้มาจากไหน ก็บอกแม่พี่อะเล่าให้ฟังแล้วพี่อะได้คุยกับผู้ชายคนนั้นแล้วด้วย
คุณมองว่าแม่เขาจัดฉากก็คือเหมือนเตรียมกับไอ้พลเมืองดีคนนี้
ให้ ให้คุณ พูดแบบนี้แบบนี้ไปซะกับลูกชาย คุณคิดว่าเขาใช่ใช่เขาจะได้เลิกกัน
คุณกล้าสาบานต่อหน้า กระดูกเพื่อนนี้เลยว่า อืม
มีแค่คืนเดียว ที่ส้มอยู่คนเดียวคือคืนที่ส้มโดนแทง
นอกนั้นส้มอยู่กับกุลตลอดไม่ว่าจะอยู่คอนโดหรือว่าอยู่หอพัก
ถ้าส้มจะมีชู้ชู้ส้มก็คุณนี่แหละคุณก็พูดกับเขาแบบเนี้ย
คืนนั้นคุณมานั่งดูรูปของเพื่อนในอัลบั้มสมัยที่มต้นเรียนอยู่ด้วยกัน

ก็นั่งดูก็เหมือนกับแบบที่นอนคุณอะปกติเนี่ยที่นอนคุณมันจะเป็นที่นอนเตียงสองชั้น
เตียงสองชั้นคุณจะนอนชั้นล่างส้มจะนอนชั้นบน

คุณนั่งดูแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณคิดถึงเพื่อนคิดถึงมาก
แล้วเหมือนกับว่าเหมือนเตียงที่คุณนั่งอยู่เนี่ย มันยวบลงอะ
มันยวบแบบเหมือนมันยวบลงไปอะ
แล้วเหมือนกับแบบมันมีเหมือนมันมีลมผ่านตัวเราอะ
แล้วคุณได้ยินเสียงแต่คุณมองไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแต่คุณได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเหมือนคนแบบสะอื้นอะสะอื้นอยู่ในลำคอใช่ร้องไห้

ก็หลายครั้งเหมือนกันทุกครั้งที่ที่ที่ที่มีความรู้สึก

ใช่เพราะเช้ามาคุณก็จะใส่บาทใส่บาทแล้วคุณก็จะกวดน้ำเลย
นั่นแค่เสียงร้องไห้ไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนอือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

แต่ผู้ชายคือหลุดเลยคือสติหลุดโวยวายลั่นเลย

เขาทุบทุบประตูแต่ประตูเปิดไม่ออก
แล้วเขากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วทั้งกรี๊ดทั้งโวยวายลั่นเลยอะ
จนคนที่อยู่ข้างอะเขามาทุบประตูเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้
อีกคนนึงก็ไปตามอาจารย์ อืม แล้วพอเขาบอกเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เขาก็ดันประตูเข้าไปเออกลับเปิดออก
เขาบอกไหมว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไง
เขาบอกว่าเหมือนในรูปนี้เลย ก็คือรูปมันจะมีรูปกุดรูปส้มตั้งอยู่
เขาก็บอกรูปผู้หญิงที่ คนนี้เลย
ประจันหน้าคือคนที่อยู่ในรูปนี่แหละ คนนี้เลย
เพียงแต่ว่าส้มไม่ได้แบบเละหรือว่าอะไร
นี่เขาเล่าให้คุณฟังคนเดียวหรืออาจงอาจารย์ได้ยินหมด

คือเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่คุณกำลังเล่าให้ผมกับคุณพระดำฟังเนี่ย

ใช่ก็คือเขานั่งเล่าอยู่ข้างล่างข้างล่างตรงข้างล่างหอใต้ถุนหอ
ทุกคนก็ยืนอยู่ กุลก็ยืนฟังเขาอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็บอกคนในรูปคนในรูปที่ห้องที่วางคู่กุลนี่แหละ
คืนนั้นไม่ได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเหตุการณ์เดียว

ใช่พอหลังจากนั้นกูก็กลับมานอนอาบน้ำ

ของคนนั้นก็คือเขาก็ไป

ก็เข้ามาคือก็เก็บของที่เขามันก็จัดกระจายอยู่แหละ

ส่วนสร้อยของส้มคุณก็เอามาวางไว้ที่เดิม

เธอมีจริงเหรอแล้วทำไมฉันไม่เคยเห็น

มั่นใจนะว่าเป็นคนที่เห็น
แต่ทำไมเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เห็นเพื่อน
คุณมีความรู้สึกคุณนอนอาบน้ำเสร็จแล้วคุณก็นอน

เหมือนส้มอะเข้ามาแล้วก็มานั่ง

ร้องไห้เสร็จแล้วคุณก็ร้องไห้
คุณก็แบบทำไมต้องไปทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้

ก็คือแบบเหมือนตัดเพาะเพื่อน
แล้วก็บอกว่าไม่มาแล้วนะจะไม่มาแล้ว

ใช่เหมือนเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนฝันอะ

แล้วตื่นมาเนี่ยน้ำตาคุณยังไหลอยู่เลยนะ
ไหลแบบนอนแล้วน้ำตาไหลเป็นทางออกมาเลย
เราก็เออสงสัยเขามาลาจริงหรือเปล่าวะ

ก็พอตอนเช้าก็ไปเรียนตามปกติ

ก็นั่งคุยกันอยู่บอกเฮ้ยหรือมันมาลาจริงวะ

เพราะว่าเขาจะมาเรื่องดำเนินการเรื่องศพแม่เขา

เขาบอกว่าแม่เขาพัดตกจากคอนโด

แต่แม่เขาเนี่ยค้างอยู่ที่ชั้นสอง

เขาเข้าไปทำความสะอาดเขาบอกว่าจะปล่อยเช่า

คนเห็นว่า หล่นลงมาจากชั้นเก้า

จุดเดียวกันกับที่เพื่อนคุณตกลงมา

แต่แม่สามีค้างอยู่ที่ชั้นสอง

คุณคิดว่าอันนี้คือเหตุบังเอิญหรือเป็น

คุณมั่นใจคนอื่นจะยังไงไม่รู้
แต่คุณมั่นใจ ว่าน่าจะ
นั่นคือเรื่องราวของคุณส้มนะครับ
เพื่อนของคุณกุลในอดีต นะครับ ใช่

ไม่เห็นเลยอะตั้งแต่วันนั้นจริงก็คือไม่เห็นเลย
ครับแต่ว่ายังมีเรื่องราวผีที่ทำงานของคุณเองเนี่ยนะฮะ

สาหัสที่สุดในชีวิตคุณเท่าที่เคยเจอมาเลย

น้องอีกคนนึงบอกเจ๊อย่าหันนะ
เราก็หันควับเลย สภาพแบบ

ประตูลิฟต์ ยังไม่ทันจะปิดดีเลยอะ
เขาอะได้กลิ่น เหมือนเน่ามาก
แล้วก็ได้ยินเสียงคนพูดว่าผมหิว